ชาวญี่ปุ่นเขามาเที่ยวเมืองหลวงของไทยคือกรุงเทพมหานคร
บริจาคมาให้เราเราก็เอามาทำแล้วก็มาให้บริ
ในกรุงเทพมหานครเขาก็เลยถ่ายภาพเปรียบเทียบกัน

คือเดิมทีรถไฟขบวนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่น
เขาจะวิ่งผ่านภูมิประเทศที่สวยงาม
มีหิมะมีทิวเขาดอกมงดอกไม้
แต่พอมาวิ่งผ่านตรงนี้ในกรุงเทพ

โอ้โหรถไฟญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทย

ก็เลยเป็นไวรัลดังมาถึงญี่ปุ่นเลย
ทีนี้แน่นอนนะฮะพ่อเมืองกรุงเทพ

คลิปนี้เหล่านี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น
เขาถ่ายแล้วก็มีการโพสต์วิภาควิจารณ์
กันถึงภาพขบวนรถไฟดีเซลรางรุ่นคีฮะหนึ่งแปดสามนะฮะ

แต่มันวิ่งผ่านกองขยะตรงนี้ในกรุงเทพ

จะเห็นรถไฟที่ประเทศเขาบริจาคมาวิ่ง
ในสภาพที่มีเศษแก้วเศษขยะแบบนี้อีกนานไหม

ล่าสุดเราก็เลยส่งทีมข่าวไปตรวจสอบ
จุดนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมเคยผ่าน
มันคือชุมชนโค้งรถไฟยมราช

เขตราชเทวีแขวงทุ่งพญาไทยกรุงเทพ
คือมันเป็นชุมชนที่คนเขาไปจับจองพื้นที่อยู่กัน

นะฮะแล้วก็เป็นคนที่เขาแบบ
ไม่ได้อยู่แบบถาวรสักเท่าไหร่
เป็นย่านชุมชนติดกับเส้นทางรถไฟ
อันนี้เป็นรถไฟสายแปดริ้วฉะเชิงเซานะฮะ
แล้วข้างสองข้างทางเนี่ยมีบ้านที่ลื้อไปแล้วบ้าง
มีกองขยะบ้างสิ่งปฏิกูลเต็มไปหมดแล้วครับ
คือก่อนอันนี้เขาเคยมีนโยบายที่จะเอาคนกลุ่มนี้ออกไปอยู่ที่อื่น

พอย้ายไปแล้วก็มีกองขยะอยู่แบบนี้
ก็มีบ้านเรือนถูกทุบหรือถอนไปก็ยังมีเศษซากอยู่แบบนี้

แต่ว่าหลังจากบรื้อไปแล้วก็ไม่ได้มีมาเก็บเศษซากต่างออกไป
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปดูนะฮะล่าสุดเนี่ยนี่ก็มีเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ของทางกรุงเทพมหานครลงไปเคลียร์พื้นที่
ไปเก็บเศษซากขยงขยะออก
ทีนี้ก็ไปถามคนในพื้นที่เขาบอกว่าอ๋อ
ตรงนี้นะแต่ก่อนมันมีบ้านคนอยู่
เป็นชุมชนริมทางรถไฟแต่ว่าก็มีการบรื้อถอนกันไป
เดือนที่แล้วมีเอารถเคนมายกบ้านเลย
แล้วก็ไปกองสุมรวมกันมันก็เลยกลายเป็นจุดศูนย์รวมของขยะ
เพราะว่าไม่ได้เก็บมานานแต่คือกรุงเทพไงฮะ
มันก็เลยคนก็เห็นกันนะครับ
ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชาติชาติสิทธิพันธ์
ลงพื้นที่ไปเองเลยเป็นข่าวขนาดนี้ครับ
บอกว่าขยะตรงนี้ไม่ใช่ขยะจากคนนอกมาทิ้ง
แต่เป็นขยะจากบ้านเรือนของประชาชนที่มาปลูกอยู่นั่นแหละนะฮะ
ทีนี้ก็มีการประสานแล้วให้กับการรถไฟเข้ามาจัดการซะ
ขยะตรงนี้คือบางทีมันก็มีเอาไปขายได้อะไรแบบนี้
เดี๋ยวว่ากันไปตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่อยู่
ฟังเสียงท่านผู้ว่าชาติชาติหน่อยนะครับ
ที่เห็นตอนเนี้ยที่ที่มีเป็นคนเอ่อชายชาวญี่ปุ่นมั้ง
คอมเมนต์กันมาจริงแล้วก็เป็นอันนี้แต่ก่อนเป็นบ้านเลยแล้วก็ลื้อบ้านไป
แล้วก็ขยะนี่ไม่ได้ขยะคนนอกมาทิ้งนะเป็นขยะจากบ้านนี่แหละ
ที่ยังไม่ได้ลื้อออกแล้วก็ส่วนหนึ่งชาวบ้านเองก็อยากจะมาหาของนะมั้ง
โดยปกติเราก็จะดูแลเฉพาะขยะชิ้นใหญ่เนาะ
เพราะที่ถือว่าเป็นที่การรถไฟแล้วเข้ามาเก็บขยะปกติ
มันไม่ใช่ขยะที่ตามธรรมชาติเป็นขยะจากการลื้อ

ที่เป็นรถไฟเอาไว้เก็บพวกข้าวของมาเทียบ
และจะเอาขยะขนขึ้นรถไฟออกไปทิ้งข้างนอกเลย
จะได้ไวขึ้นเพราะว่าลำพังใช้คนก็อาจจะช้าหน่อย

เดี๋ยวรอชมนะความสะอาดที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ